อันนี้จะหมดหน้าร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ได้อัปเดตกับคนอื่นเขานะฮะ
กับชุดบิกินี่สุดแซ่บสุดปัง
ไปดูกันซีน้ำลายหกกันหรือเปล่า
ผิวขาวมากอยู่แล้วไงคุณแล้วก็คือใส่ชุดว่ายน้ำสีเบสอีก
โอ้โหแล้วมันก็ดูแบบชัดเจนนะคะว่าหุ่นเธอเป็นแบบยังไง
เออนะหุ่นดีมากจริงอวดความฟิตแอนด์เฟิร์ม
เพราะว่าโมอามีนาเองก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ
แต่บอกเลยว่าการคิดจะขายขนมจีบกับสาวโมเนี่ยไม่มีทางนะจ๊ะ
เพราะว่าเธอมีคนดูแลหัวใจอยู่แล้วเป็นสาวหล่อคนนี้ค่ะชื่อว่าสาวพลอยนั่นเองนะคะ
แต่ไม่ใช่คุณชื่อคุณพลอยเหมือนกัน
ผมยาวขนาดนี้จะเหมือนกันได้ยังไงล่ะคุณเอ้ย
คู่นี้เขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะ

หนุ่มอกดอกอกหักกันเป็นแถวเลยเนาะ